คุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันละกันนะคะ
สำหรับช่วงวันหยุดแบบนี้เสาร์อาทิตย์นี้
ใครอยากไปเที่ยวไปที่พระราณพระราชวังดุสิต
แล้วก็สนามเสือป่า นะคะ โอ้โห เยอะมากกับ งานเถลิงศกสุขสันต์มหาสงกรานต์ตำนานไทย เขาบอก คนคึกคักเลย นะฮะ ครับ
แต่งชุดไทยกันสวยงามในงานเนี่ยก็มีทั้งนิทัศกาลเกี่ยวกับวันสงกราน
มีให้ก่อเจดีไซน์แบบนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหประชาชนให้ความสนใจกันเยอะเลย
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนได้ไปร่วมงานเถลิงศกสุขสันต์มหาสงกรานต์ตำนานไทย
ที่พระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่านะคะ
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น
ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ แปด เมษายน
คุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวชมงานได้ตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่มนะคะ
พอผ่านจุดคัดกรองเข้าไปในงาน
แหมเห็นความเย็นชำจากเป็นน้ำตกขัน
นี่แหละค่ะแล้วก็อยู่ถ้ำกลางสระบัวขนาดใหญ่ดอกบัวสวยงาม
ได้บรรยากาศสงกราน ใช่ค่ะ แล้วก็นี่คือเรือสุพรรณหงษ์จำลองเป็นเรือ
ที่นั่งสำคัญในขบวนพยุหยาตราของพระราชพิธีทางชลมากนะคะ ก็สวยงาม
วิจิตรบรรจง ตั้งอยู่โดดเด่นกลางพระราณพระราชวังดุสิต ตกแต่งด้วยดอกไม้หลากสีสันค่ะ
จำลองพระปฐมเจดีจากนครปฐมมาอยู่ที่นี่
พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม
พระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช
และพระธาตุหริพุนชัยจังหวัดลำพูน
ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะคะที่คนไปถ่ายภาพกัน

สตูดิโอเป็นยังไงล่ะ
เนรมิตทุกคนเป็นอเจ้าเป็นแม่หญิงกันหมดเลยนะคะ

แล้วก็มีบริการชุดไทยสวย

จะมาดูงานด้วยเพราะว่าเมื่อคืนดูข่าวแล้ว
เขาบอกว่า ในหลวงจัด น่าน่าดี เออเห็นโฆษณาแล้วน่าสนใจ

แล้วก็มาแล้วก็ว่าเออเพราะเพิ่งมาเห็น
เมื่อกี้เนี่ยเขามีถ่ายสายเปลี่ยนชุดด้วยให้ถ่ายรูป
ว่าตอนนี้หนังเรื่องอเจ้ากำลังดัง
หนังเรื่องอะไรนะบุภเพสันนิวาส

แต่ก็ทำดีนะส่วนใหญ่ทำสวยทำดี
แต่เสียดายว่าสั้นไปนิดนะ
วันเองน่าจะมากกว่านี้หน่อย
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปกันนะคะคุณผู้ชม

ให้อันเชิญพระพุทธกำเนิดกาสาวพัฒน์
พระพุทธรูปสำคัญที่หล่อขึ้น
เมื่อครั้งทรงพระผนวดมาประดิษฐานไว้
เพื่อให้ประชาชนได้เข้ากราบสการะ
และส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ขณะเดียวกันในงานก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ
ทั้งการแข่งขันก่อพระเจดีไซน์ชิงโลกพระราชทาน
มีการแสดงชุดเถลิงศกเพลามหาสงกราน
จำหน่ายอาหารแล้วก็ขนมไทย

ชิมไปซื้อกันเป็นของฝากได้
เขาบอกว่าจะมีขนมไทยอาหารไทยที่หารับประทานได้ยาก
อาจจะเป็นแบบระดับฝีมือชาววังให้ได้ทานกันเลยนะฮะ

รวมถึงคุณผู้ชมย้ำเลยนะ
อย่าลืมเตรียมชุดไทยเตรียมผ้าไทยหรือว่าผ้าลายดอก
ใส่ไปร่วมงานจะได้อิ่มเอมไปกับบรรยากาศ
ประเพณีสงกรานอันดีงามแล้วก็ที่สำคัญ
เคลียร์เมมโมรี่โทรศัพท์กล้องเตรียมไปให้พร้อม

แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่างที่คุณอริยาบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ผมขออนุญาตย้ำหน่อยนะครับเพราะวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา
จะมีพิธีอันเชิญพระพุทธกำเนิดกาสาวพัฒน์
จากพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต
ประดิษฐานยังบุษบกพระบรมราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย
ประชาชนจะได้สักการะแล้วก็ได้ส่งน้ำพระ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยด้วยนะครับ
โอกาสดีแบบนี้นะคะเราก็แต่งไทยได้ไปร่วมงานกัน
ก็ถือว่าชื่นมื้นนะคะ
แต่สามวันเท่านั้นเนาะก็ต้องรีบไปพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ